หลังจากที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยตัดสินออกมาสำหรับเรื่องนี้นะคะ
ประหารชีวิตสองจำเลยที่เป็นชาวพม่านะคะ
ใช่ครับล่าสุดก็มีอัฟเตอร์ช็อกออกมา
คุณผู้ชมค่ะปฏิกิริยาของชาวพม่าในย่างกุ้งนะคะ
ก็มีการออกมาประท้วงสำหรับผลคำตัดสินที่เกิดขึ้นนะคะขณะที่
สนับสนุนจำเลยทั้งสองนะคะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อไปด้วย
โดยผู้อำนวยการสำนักประธานาธิบดีของพม่าก็มีการเขียนข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า
รัฐบาลพม่าพร้อมจะสนับสนุนนายซอลินและนายวินซอตุล
สองผู้ต้องหาที่ถูกสารจังหวัดเกาะสมุยตัดสินประหารชีวิต
ฆาตกรรมนางสาวฮันน่าวิชริตและนายเดวิดมิลเลอร์
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าเมื่อเดือนกันยายนที่แล้วนะคะ
หากทั้งสองคนมีความประสงค์จะยื่นอุทธรณ์
ขณะเดียวกันก็จะเดินหน้าประสานความช่วยเหลือผ่านช่องทางทางการทูตกับรัฐบาลไทยอีกด้วย
โดยจะคำนึงถึงการไม่ละเมิดอำนาจศาล
รวมถึงการไม่ละเมิดอธิปไตยของประเทศไทย
และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าอีกด้วย
ครับต้องเน้นย้ำนะครับว่าการช่วยเหลือของทางพม่าเองต่อสองผู้ต้องหานี้นะครับ
บอกจะให้การสนับสนุนผู้ต้องหาผ่านช่องทางกฎหมาย
อันนี้เป็นคำที่สำคัญมากนะครับว่าผ่านช่องทางกฎหมายนะครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะน่าสนใจค่ะ
ก็มีการแถลงเรียกร้องให้ทางการไทยนี่แหละค่ะ
เร่งสืบสวนข้อกล่าวหาที่ระบุว่า
มีการทรมานจำเลยชาวพม่าทั้งสองคนระหว่างการสอบสวน

เพื่อให้ทั้งคู่นั้นยอมรับสารภาพ
ทางการไทยต้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อขจัดการทรมานพร้อมแสดงความกังวลอย่างยิ่ง
ต่อการที่สารนั้นมีคำสั่งตัดสินประหารชีวิต
เป็นการลงโทษที่โหดร้ายแล้วก็ไร้มนุษยธรรมอีกด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมส่วนนี่นะคะก็เป็นภาพของชาวพม่านี่ค่ะ
ที่เดินทางมาประท้วงหน้าสถานเอกอัครราชทูตไทย
ประจำพม่าในนครย่างกุ้งเพื่ออะไรนี่ค่ะ
เขาออกมาแสดงความประท้วงเพื่อแสดงความไม่พอใจ

โดยกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็มีการรายงานด้วยนะคะว่า
ประท้วงดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามในบ้านเรา ใช่ครับ
ชาวพม่าประมาณสามสิบคนมารวมตัวกัน
หน้าสถานทูตเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง

ใช่ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
กระทรวงการต่างประเทศยังเปิดเผยด้วยนะคะว่า
ฝ่ายรัฐบาลพม่าก็ได้มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ดูแลสถานทูตไทยอีกประมาณ

ขณะเดียวกันทางสถานทูตยังได้มีการชี้แจงแล้วก็เตือนไปยังชุมชนคนไทย
ให้ติดตามข่าวสารเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง
หลีกเลี่ยงการแสดงตัวตนว่าเป็นคนไทยในที่สาธารณะโดยไม่จำเป็น
จนถึงขณะนี้ก็มีกระแสข่าวในเครือข่ายสังคมออนไลน์ของกลุ่มชาวพม่าออกมาเรื่อยๆ
ที่แสดงความไม่พอใจต่อคำตัดสินของศาลว่า
วันนี้อาจจะมีการนัดรวมตัวกันอีกครั้งหน้าสถานทูตไทยในนครย่างกุ้งเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาของวันนี้ด้วย
ใช่นะครับแล้วก็ทางสถานทูตบอกว่าทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยทางสถานทูต
ขอให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางในช่วงนี้เป็นพิเศษ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการแสดงตัวเป็นคนไทยในที่สาธารณะโดยไม่จำเป็น
โดยจะแจ้งพัฒนาการของเหตุการณ์ให้ทราบเป็นระยะนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ประเทศพม่านะครับ